คุณผู้ชมคะพามาดูบรรยากาศงานศพคืนสุดท้ายของผู้ว่าหมูป่าเนี่ยนะคะ
เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาสวดพระอภิษฐรรมศพคืนสุดท้าย

ใช่แล้วน้องนั่งรถตู้ก็ฝ่าฝนมาค่ะมากันจากเชียงราย
มาถึงที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารนะคะ
บรรยากาศที่ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยเป็นช่วงค่ำ
เอกพลจันทวงศ์ก็เดินทางมาจากอำเภอแม่สาย
จังหวัดเชียงรายนี่พลเอกนำมาแล้วนะคะ
พอมาถึงก็มาร่วมฟังสวดพระอภิษฐรรมศพคืนสุดท้าย
เป็นการไว้อาลัยให้กับผู้ว่านรงศักดิ์โอสธนากรนะคะ
ทั้งหมดเนี่ยน้องก็มาได้จุดทูปเคารพศพผู้ว่า
โค้ชเอกเนี่ยเป็นตัวแทนของทีมแล้วก็บอกว่า
แม้ว่าวันนี้พวกเราจะเดินทางไกลจะเหนื่อยพอสมควร
แต่ผมเชื่อเลยนะก็ไม่เหนื่อยเท่ากับการทำงานของท่านผู้ว่า
เพราะว่าท่านผู้ว่าก็ทุ่มเททำหน้าที่อย่างหนัก
สามารถช่วยชีวิตพวกเราทั้งสิบสามชีวิต
ออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนได้สำเร็จ
แล้วดังนั้นพวกเราคุยกันอยู่แล้วว่ายังไงเนี่ยก็ต้องมาร่วมกันอำลา
ผู้ว่าเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็แสดงความเสียใจต่อการจากไป

ขอแสดงความเสียใจนะครับกับ ครอบครัวท่านผู้ว่าทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ ขอให้ ดวงวิญญาณ
นะครับ
ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ
ท่านผู้ว่าหรือพ่อหมูป่านะครับจะอยู่ในดวงใจพวกของเรา
ทั้ง สิบสาม คนตลอดไป และขอขอบคุณท่านผู้ว่านะครับ
ที่ ครั้งหนึ่ง ท่านเคย ได้ ปฏิบัติหน้าที่ของท่านช่วยเหลือพวก
จนพวกผมทั้งสิบสามคน
ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพผู้ว่านรงศักดิ์

ที่ชาปนสถานกองทัพอากาศเมนหนึ่งวัดพระศรีมหาธาตุ
วรมหาวิหารบางเขนนะคะ